อะไปรอข้างในกัน เดี๋ยวต้องขี่กลับไม่เป็นไรหรอก บัตรเลย รอข้างในครับ รอข้างในเลย รอข้างใน
จานดูให้แล้วนะครับสองแปด